คุณผู้ชมยังอยู่บนท้องถนนค่ะ
คราวนี้มีคนเขาไปเห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่ง

แล้วซ้อนเรียกว่าซ้อนห้าเลย
มีพ่อมีแม่แล้วลูกเล็กอีกสามคน
เดินทางตอนนั้นเข้าเขตกบินบุรี

ปรากฏว่ารถคันนี้จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสกลนคร

เขาบอกแบบนี้หอบลูกเนี่ยแล้วก็เอาเมียไปด้วยเนี่ยนะคะ

คนที่เขาเห็นเขาก็สงสารอยากช่วยเหลือ
แต่คุณผู้ชมมันมีหลายมุมเรื่องนี้
เพราะพอภาพนี้มันแชร์ออกไปในโลกโซเชียล
ว่าเออให้เหตุผลชี้แจงทางฝั่งนายจ้าง
ระวังนะไอ้ที่คนจะช่วยเหลือจะเป็นเรื่องโอละพ่อ

เวลาเห็นเรื่องราวแบบนี้เขาก็จะช่วยเหลือกัน
คือถึงแม้จ่ายไม่จ่ายแต่ว่าสภาพการขับรถกลับต่างจังหวัดแบบนี้

ใช่คุณสิทธิชัยโกมารเขาก็เลยโพสต์ภาพ
แล้วก็บอกว่าใครเห็นครอบครัวนี้กำลังเดินทางกลับสกลนคร

่งหน้ามาเส้น๓๐๔เข้าเขตกบินบุรี
บกวนช่วยเหลือด้วยดูภาพสิคะ
โอ้โหสัมภาระมันเยอะไง
มอเตอร์ไซคันนิดนึงนะ นั่งกันห้าคน ใช่
คนโพสต์เขาก็เลยถามว่านี่จะไปไหน
คนขับก็บอกว่าผมตกงานครับกำลังจะกลับสกลนคร

คนโพสต์เขาเห็นแบบนี้ก็ช่วยค่าน้ำมันไปค่ะ
ซึ่งดูแล้วทั้งสามีภรรยาอายุน่าจะสามสิบต้นเนาะ

แล้วข้าวของก็เยอะเหลือเกินคุณผู้ชม
คนเนี่ยที่เขาเห็นโพสต์นี้ก็พยายามสอบถามข้อมูลนะคะ
เบอร์โทรศัพท์ของผู้ชายคนนี้คือใครนะ
แล้วช่วยกันแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจด้วย
บอกว่าถ้าเกิดว่าพบเห็นช่วยส่งให้ถึงบ้านหน่อย
แต่ก็ไม่มีใครมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติม

เด็กเล็กสามคนนั่งแบบข้างหน้าพ่อ
แล้วก็นั่งระหว่างพ่อกับแม่อีกสองคน
แล้วระยะทางในการเดินทางเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตรนะ

แล้วก็กลัวไงกลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า

ใช่แล้วเด็กก็ดูน่าเพลียมากอะค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมมีคนมาโพสต์นะ
มีคนมาโพสต์ให้ข้อมูลบอกว่าไปเจอครอบครัวนี้
ที่วัดในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจินบุรี

ก็ใครที่อยากจะช่วยเหลือก็ติดต่อมาทางผมได้นะครับ
ตอนนี้ยังมีเด็กอีกสามคน

ช่วยเหลืออยู่นะครับเด็กอีกสามคนครับผม
พี่หลังจากนี้พี่จะไปไหนต่อพี่จะกลับบ้านหรือพี่จะทำงานครับ

นี่เขาก็บอกว่าเขาจะกลับบ้านแต่ดูสิคะ

คนที่ไลฟ์เมื่อกี้ก็คือคุณสิทธิชัยนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพมาให้ดูด้วยว่าเนี่ยเด็ก สาม คนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์นี่ก็สามีภรรยาอาศัยอยู่ที่วัดก่อนนะคะ แต่ทีนี้คุณผู้ชมมีคนไปแสดงความคิดเห็นไอ้ประเด็นที่คนเขาดราม่านอกจากสงสารครอบครัวนี้แล้วนะ มันยังมีประเด็นใน อ่า
ไม่จ่ายตังค์ถูกไหมไม่จ่ายเงินทีนี้ค่ะคนที่เขาไปโพสต์เนี่ยเขายืนยัน
บอกว่านายจ้างเนี่ยจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วแต่ว่าครอบครัวนี้น่ะ
ไม่อยากทำงานบอกอีกด้วยว่า เขาเนี่ยรู้พฤติกรรมครอบครัวนี้เป็นอย่างดี
คนโพสต์นี่เป็นผู้หญิงนะแต่ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อไปค่ะว่า ความจริงในเรื่องนี้เป็นยังไง
แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณสิทธิชัยโกมารผู้ชายที่คุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นว่ามีหนวดเนี่ยคือคุณสิทธิชัยนะ นี่คนนี้
คนนี้แหละเขาบอกว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้ว
เดี๋ยวจะได้รู้กันนะคะว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรยังไงเพิ่มเติมโดยเฉพาะเรื่องการเดินทางกลับสกลนคร
คือต้นสายปลายเหตุเราไม่ทราบแต่เราสงสารเด็กสามคนที่ต้องมาประสบปัญหาแบบนี้ด้วยกัน
ค่ะก็เป็นคนละแง่คนละมุม มุมอยากช่วยเหลือช่วยได้ก็ช่วยกันไปเอาที่ สบายใจนะคะส่วนเรื่องของสาเหตุของเขาจ่ายไม่จ่ายเนี่ยก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการเหมือนกัน ค่ะ ใช่ครับใช่ค่ะ